กรณีนี้จับคนร้ายได้แล้วคุณผู้ชมฮะผู้ชายที่ไป ยิงใส่นะครับ
ยิงใส่สาวคนสนิทนะครับเป็นสาวรุ่นพี่นะครับ
เขาบอกว่าโอ๊ยผมไม่ได้ยิงผมอาจจะแค่ยกขึ้นขู่
แต่ปืนมันลั่นแต่ยอมรับนะว่าก่อนเกิดเหตุก่อนก่อเหตุเนี่ยเสพยาบ้ามาครับ
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มของเมื่อคืนนี้ฮะสองทุ่มของเมื่อคืนนี้ที่บ้านหลังหนึ่ง
ในชุมชนแสนสวาสตัวเมืองอำนาจเจริญ นายวชิรวิทย์บุตรดาวงอายุ สามสิบสอง ปี
ใช้ปืนยิงนางอนุกูลกำมันตะกูลอายุสี่สิบแปดปี
เป็นผู้หญิงคนสนิทฮะนะครับได้รับบาดเจ็บนะครับ
กระสุนเข้าที่แก้มก้นข้างซ้ายหนึ่งนัด หลังจากพาฝ่ายหญิงไปกินข้าวที่บ้าน
แล้วมีปากเสียงกันนะครับพอก่อเหตุปั๊บนายวชิรวิทย์ก็พาผู้หญิงคนสนิท
คนนี้ส่งโรงพยาบาลแล้วก็หนีไปฮะสี่ชั่วโมงหลังเกิดเหตุตำรวจชุดสืบสวน
สพเมืองอำนาจเจริญจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้ที่บ้านของเพื่อนอยู่นาผือ
นะครับอำเภอเมืองอำนาจเจริญนี่แหละแล้วก็พาไปค้นของกลางเป็นปืนพกสั้นไทยประดิษฐ์
ชนิดลูกโม่ไม่มีทะเบียนแล้วก็ปลอกกระสุนปืนนะครับซุกอยู่ใต้ที่นอนในบ้านที่เกิดเหตุนั่นแหละ
สอบสวนเบื้องต้นนายวัชิลวิทย์อ้างว่ามีปากเสียงกับผู้ได้รับบาดเจ็บ
เขาบอกเขาโมโหนะแล้วเพิ่งเสพยาบ้ามาด้วยก็เลยเอาปืนออกมาขู่นะครับ
จากนั้นก็ตบไอ้ตบโม่อะโม่ของปืนอะแล้วมันอีท่าไหนไม่รู้เขาบอกว่าพลาดไปโดนท้ายปืน
แล้วปืนที่ใช้ก่อเหตุเป็นปืนของเพื่อนนะครับเอามาฝากไว้นาน
แล้วตำรวจตั้งข้อหาพยายามฆ่ามีปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครอง
แล้วก็เสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งนะครับแล้วก็นำตัวไปขออำนาจศาลท่านฝากขัง
ส่วนแม่ของผู้ก่อเหตุก็ให้ข้อมูลบอกว่าเนี่ยนะจะต้องใช้เงินไม่ต่ำกว่า สองแสน บาทในการประกันตัวในชั้นศาล
แต่เธอก็ไม่รู้ว่าจะไปหาเงินมาจากไหนมากมายขนาดนี้
เพราะทุกวันนี้ก็อาศัยเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุใช้จ่ายเลี้ยงชีพกันไป
สงสัยก็คงต้องปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายก็แล้วกัน